คุณผู้ชมครับมีการแชร์ภาพของบ้านหลังหนึ่งที่อายุทยา
เขาบอกโอ้โหซากเต่าวางเรียงอยู่เต็มพื้นเลย
แล้วก็บนรั้วบ้านหลังหนึ่งยังมีซากนกเอ่ยซากกบตัวเงินตัวทองเพียบเลย
หลายคนที่ได้เห็นภาพเหล่านี้ก็สงสัยทำไมต้องเอาซากสัตว์อะไรพวกนี้
มาวางไว้หน้าบ้านแล้วมาเรียงรายไว้แบบนี้ทำไม
ได้ออกมาโพสต์ภาพซากเต่ามีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่กระดองแตกบ้างล่ะ
ถูกนำมาวางเรียงรายอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลบ้านม้า
อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
โดยเฉพาะซากเต่าตัวใหญ่ที่ถูกเอามาวางโชว์อยู่บนหัวเสารั้วบ้านเนี่ยนะ เนี่ยตัวเนี้ย
และยังมีซากเต่าตัวเล็กตัวน้อยวางอยู่ตามพื้นนอกรั้วบ้านหลังดังกล่าวด้วยนะครับ
ผู้ต้องสงสัยเสพยาอย่างหนักเที่ยวไปหาเต่าหานกหากบหาตัวเงินตัวทองทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
มาฟันจนหลังมันขาดตายเกลือนบ้าน
พบจริงคุณพบเต่าตัวใหญ่ หลังมันถูกฟัน
เหมือนถูกฟันอย่างที่เห็นกระดองแตกแล้วมันตาย
มันวางอยู่บนหัวเสาทั้งสองข้างของประตูบ้านเนี่ยทำยังกับเป็นเครื่องประดับประดารั้วนะฮะ
เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.บางปะหันเท่ากับมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความและ
จะได้นำไปสู่การออกหมายจับอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็มีการนำส่งซากเต่าตัวเล็กตัวน้อยทั้งหลาย
แล้วก็ซากสัตว์อื่นส่งประสุทธิ์ในการตรวจสอบ
ส่วนคนทำเป็นที่รู้กันในหมู่บ้านว่าใจคอเฮี่ยมโหดและสงสัยว่าเสพยาบ้าอย่างหนัก
มักจะทำอะไรที่เป็นการทารุณกรรมสัตว์อยู่บ่อยครั้งสภาพจิตคงไม่ปกติ
และเมื่อวานนี้นะครับนางสาวสุนันทามีบุญผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
ก็เดินทางไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้งเพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้าน
รั้วบ้านเนี่ยประตูบ้านเนี่ยมันปิดสนิทเลยนะครับ ผู้ใหญ่หญิงคนนี้ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
จึงได้มาตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบว่ามีซากเต่ามันตายแล้ว
มันถูกฟันวางอยู่บนเสารั้วจริงหลายตัวนะไม่ใช่ตัวเดียว
พื้นถนนก็มีหลายตัวมีคราบเลือดนะครับแล้วก็มีบางตัวถูกโยนทิ้งไว้ริมคลองหน้าบ้านอีกด้วย
คุณดูเห็นสภาพนี้ โอ้โห คนรักสัตว์คนสงสารสัตว์เนี่ยเห็นแล้วแบบสะเทือนใจเหลือเกิน
บางตัวคุณกระดองขาดครึ่งเลยนะฮะ ก็ดูมันก่อนจะตายมันก็ต้องทรมานแหละ นะครับ
แล้วเอาเขามาวางไว้บน ทำเป็นเครื่องประดับบ้านแบบนี้นะฮะ
ผู้ใหญ่บอกว่าจากการที่ได้พูดคุยกับนายยงยุทธ์ผู้ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายเต่าเนี่ย
นายยงยุทธ์บอกเพียงแค่ว่าเต่าทั้งหมดเก็บมาเพราะว่าเต่าถูกรถไถนาทับจนกระดองมันแตก
แล้วก็มันตายอยู่กลางทุ่งนาก็เลยเก็บกลับมาที่บ้าน
สำหรับนายยงยุทธ์เนี่ยผู้ใหญ่บอกเป็นคนจริงไม่มีนิสัยก้าวร้าวหรือโมโหร้ายนะ
แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะวิวาสกับใครแต่ผู้ใหญ่ก็ยอมรับว่านายยงยุทธ
เคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ก็เคยเข้ารับการบำบัดแล้วนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เดินรอบหมู่บ้านเลยฮะรอบชุมชนไปพูดคุยกับชาวบ้านในระแวกนั้น
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าในวันที่เกิดเหตุน่าจะเป็นวันที่ สิบเก้า มิถุนายน
คือขับรถผ่านหน้าบ้านของนายยงยุทธ์เห็นซากเต่าอะไรแบบนี้
โอ้โหบางตัวน่าสงสารกระดองเนี่ยเหมือนถูกฟันหรือถูกรถทับจนแตกนะฮะ
บางตัวขาดครึ่งน่าเวทนาจริงก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นนายยงยุทธ์ทำการทารุณกรรมสัตว
แต่เห็นบ่อยครั้งแล้วบางวันนะเห็นนายยงยุทธ์
เอาเบ็ดเกี่ยวปากตัวเงินตัวทอง แล้วก็ดึงมันขึ้นมา
ให้มันดิ้นทุลนทุรายเหมือนเป็นปลาติดเบ็ดนะคุณ
แต่ว่าชาวบ้านบอกไม่กล้าไปยุ่งเพราะกลัวถูกนายยงยุทธ์ทำร้าย
ขนาดสัตว์มันยังทำได้เลยและนับภาษาอะไรกับคนอย่างเรา
เราก็เลยไม่กล้าไปยุ่งชาวบ้านบอกแบบนี้
ทีมข่าวได้สอบถามร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์อุดมรักษ์
จากการตรวจสอบที่บ้านของนายยงยุทธ์พบซากเต่าที่อยู่บริเวณรั้วบ้าน
ยังไม่พบตัวนายยงยุทธ์ส่วนตัวผู้ที่ถูกกล่าวหา
กระทำผิดก็คือนายยงยุทธ์มงคลลาบ
ตำรวจยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้
ก็ต้องเรียกผู้เห็นเหตุการณ์หรือว่าสอบปากคำพยาน
สอบเพื่อนบ้านนะฮะสอบวอตด็อกด้วย
สอบผู้ที่ส่งเรื่องไปวอชด็อกด้วยนะฮะ
แล้วมีการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ข้อมูลหลักฐาน
จึงจะสามารถรวบรวมแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
แก่ผู้กระทำผิดได้โอ้สงสารสัตว์เหล่านี้จริงๆนะฮะ